ตอนนี้รัฐบาลเขาโอนเงินประกันรายได้ให้กับชาวนา
ปู่ย่าตายายไปกดเงินกันแล้วปรากฏว่ามิจฉาชีพใช้โอกาสช่วงนี้
คุณผู้ชมหลอกค่ะหลอกคุณตาคนนี้ไปจนเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ
เอาบัตรประชาชนไปยื่นเลยจ้ะ เออเออมือมือวัดจันทร์ให้กลับมาอีกเด้อ ถ้าไปบอ โอ้ผมที่สามล้อมาไหม เออนั่นแหละนะโอ้ยพ่อไงเจ้า ก่อนหน้านี้เราเอาบัตรให้ผู้ใดกดเราบอก โอ้พ่อใหญ่
พอใหญ่คนแถวนั้นสงสารอะ
พอรู้ว่าเนี่ยถูกให้โอนเงินมิจฉาชีพไปจนเกือบเกลี้ยงบัญชีนะคะ

กลงมิจฉาชีพเนี่ยเขาหลอกยังไงเขาทำยังไง
แต่ที่แน่คุณตาคนนี้โดนหลอกไปแล้ว

เดินก้มหน้าเนี่ยไปโรงพักไปแจ้งความ

สาขาโคกศรีอยู่ในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ชายคนนี้เขาเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีการเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
ทุกวันนี้ใจคนมันต่ำจริง
ช่วงนี้มันช่วงชาวนาได้เงินช่วยจากรัฐบาล
แต่ว่ามีคนฉวยโอกาสกับคนแก่ไม่รู้อะไร
เมื่อวานเนี่ยให้คนแถวนั้นกดให้
แต่คนแถวนั้นที่ว่าเนี่ยกดเงินของตาไปหมดเลย
หมื่นกว่าบาทเกลี้ยงบัญชีเลย
ตาเหลือเงินติดเงินติดบัญชียี่สิบห้าบาท
ทำกันได้บางคนเขารอมาทั้งปี
มิจฉาชีพเนี่ยถามว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไง
เป็นผู้หญิงใส่เสื้อขาวรูปร่างพร้อมหน่อย
เหตุเกิดตอนไหนตอนประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาที

เอาล่ะชายคนนี้เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
และล่าสุดในอัปเดตบอกว่าหลังเหตุการณ์ตาไปแจ้งความแล้ว
จะต้องนำใบแจ้งความไปให้ธนาคารนะคะนี่ใบนี้
แต่ว่าเนี่ยก็มีคนแบบตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า

คือใบแจ้งความจริงต้องมีแบบตราคุดหรือเปล่า

วันจันทร์จะดำเนินการเอาใบแจ้งความ
แล้วก็ไปให้กับธนาคารเพื่อที่จะยื่นขอกล้องวงจรปิด

ว่าคนที่เป็นมิจฉาชีพผู้หญิงใส่เสื้อขาวที่ว่าเนี่ย

เป็นคล้ายใบลงบันทึกประจำวันเอาไว้แบบนั้นน่ะนะคะ
ตาเนี่ยน่าสงสารนะโทรศัพท์มือถือก็ไม่มี

ที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะช่วงนี้เตือนกันไว้หน่อยนะคะ
ลูกหลานดูอยู่เตือนพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขากำลังโอนเงินในบัญชี
โครงการประกันรายได้ข้าวให้กับชาวนา
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ

แฝงตัวไปไปหาเหยื่อที่ไหนอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันได้
หลงเชื่อเนี่ยอาจจะถูกโอนเงินไปเกลี้ยงบัญชี